ครับกรณีการจับกลุ่มตัวนายคูณคณินอดีตดาบรา
ก็ถูกตั้งข้อหาอ้างตัวเป็นทันตแพทย์
แล้วก็เปิดคลินิกทันตกรรมโดยไม่มีใบอนุญาต
นายคุณคณินยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะครับปฏิเสธข้อหาดังกล่าว
โดยนายคณินบัตติยาหรือว่าคูณคณินอดีตพระเอกและนักแสดงวัยรุ่น
ถูกตำรวจนครบาลผลโยธินควบคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก
สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
หลังจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งลักลอบเปิดคลินิกหรือสถานทันตกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยนายคูณใช้หมวกและแมสปิดบังใบหน้า
แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด
ขณะที่นำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง
ทางด้านของนายเสกสรรเสนาชูทนายความของคูณคณิน
ยืนยันต่อสื่อมวลชนนะครับว่าคูณคณินไม่เคยบอกว่าเรียนจบด้านทันตกรรม
จากมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิต
และไม่ได้เป็นเจ้าของคลินิกที่ตำรวจเข้าตรวจค้น
แต่เรียนจบด้านทันตกรรมจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในประเทศฟิลิปปินส์
และเป็นทันตแพทย์ในคลินิกดังกล่าว
แต่ยังไม่ได้รักษาหรือทำฟันให้กับลูกค้ารายใดนะครับ
เนื่องจากอยู่ระหว่างการขอใบประกอบโรคศิลปะจากแพทยศภา
โดยคลินิกเป็นของญาติเปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
แต่ว่าทางด้านของการสืบสวนสอบสวนของทางตำรวจเนี่ย

ตำรวจบอกว่าเป็นการเปิดร่วมกันกับพี่ชายของนายคูณคณิน
แล้วก็นายคูณคณินก็เคยมาทำฟันให้กับลูกค้าในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมฮะ
ในวันธรรมดาทำฟันให้กับลูกค้าด้วย
แม้ว่าทนายความจะอ้างว่านายคูณคณินยังไม่ได้รักษา
ยังไม่ได้ทำฟันให้กับลูกค้าเลยนะครับ
แต่ตำรวจก็ใช้ข้อมูลในการสืบสวนสอบสวนนี่แหละครับ
ภายหลังนั้นญาติได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด
เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวนายคณินปติยานะครับ
ล่าสุดสารพิจารณาแล้ว
มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาระหว่างการฝากขังนี้
โดยตีราคาประกัน สามแสนบาท
ซึ่งไม่มีการกำหนดเงื่อนไขใด
แต่ให้มารายงานตัวตามขั้นตอนระหว่างฝากขังในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ